สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมะตูมเป็นคนที่มีแต่จิตริษยามาตลอด
ทางทีมงานเนี่ยยื่นโจทย์มาว่าเอ๊ะมะตูมให้เลือกทำความดีสักอย่างหนึ่ง
ทำได้ไหมหรือว่าชีวิตทำเป็นแต่ความเลว

เพราะหน้าสวยแล้วใจต้องสวยตาม
แต่ทำอะไรไม่เป็น เราต้องเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ข้างในดีกว่าค่ะว่า

การเป็นจิตอาสาที่ดีต้องทำยังไงบ้าง
คนไข้ทุกคนเริ่มแรกจะต้องมาที่จุดจุดนี้ก่อน
ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะไม่รู้ขั้นตอนการรับบริการ
เราเป็นจิตอาสาเราก็จะมีส่วนสำคัญที่จะแนะนำว่า
สถานที่นี้อยู่ที่ไหนอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
ถ้ามีบัตรนัดนะคะ ไปวอหนึ่งเลยค่ะพี่

สวัสดีค่ะอ่าคนไข้มีบัตรนัดมา
คือเราตอนแรกก็กังวลนะว่าจะทำได้หรือเปล่า
เนื่องด้วยจากเราก็ไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์อะไรเลย

มะตูมเลยรู้เลยว่ามันไม่ใช่ยากขนาดนั้น
พวกพี่ๆอย่างเงี้ยก็จะดูคนไข้เป็นร้อยๆคน

จะมาตอบคำถามทีละคนก็ก็มันต้องรอนาน
เขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยคนจะเยอะมาก

๔๐๐คนในช่วงเช้า

แต่เรามาอำนวยความสะดวกให้กับเขา

ในวันที่เขาป่วยแล้วก็ต้องมารอพบแพทย์
คุณแม่เป็นไงคะอาการดีขึ้นไหม

เตะขาฟังเพลงเต้น
จริงอะสิ่งที่เราต้องเตรียมมาคือใจ
ใจเราเตรียมใจมาทำให้มันเต็มที่
คำว่าจิตอาสาคือเราเอาจิตของเรามาอาสาช่วยเหลือเขา
ในทุกอย่างที่มันขาดตกบกพร่องในณที่นี้
จะไปซื้อยาไม่ยากเลย

แต่พี่จะพาน้องไปห้องยา

การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดอย่างเดียวนะครับ
ทำบุญที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่า
เราเป็นผู้ให้อย่างใจบริสุทธิ์
ถ้าคนอย่างมะตูมทำได้คุณก็ทำได้
ลองเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ

ที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนมีความสุขครับ